ในตอนนี้เนี่ยนะมาเป็นช่วงของตลอดกินไง
ใช่แล้วค่ะงั้นขอร้องเพลงนี้ก่อนได้ไหม

ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบ

เอาเป็นว่าร้องมาขนาดนี้แล้ว
ดอกเลยเนี่ยฮะเปียก
อยู่ก็หยุดร้องกำลังได้ฟิลเลย

ร้องเพลงมาขนาดนี้แล้วก็รู้ว่าวันนี้เนี่ย
เราจะพาคุณผู้ชมไปทานไก่ย่าง
แต่ว่าไก่ย่างร้านนี้เขาไม่ธรรมดาคุณผู้ชมค่ะ
เพราะเขามีชื่อร้านว่าไก่ย่างถอดเสื้อ
ขายอยู่ในจังหวัดสงขลา

เสื้อนี่แหละค่ะอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
สูตรเด็ดของเขานี่เห็นไหมอยู่ที่น้ำจิ้มนี่แหละค่ะ
เป็นสูตรเด็ดเฉพาะตัวเลยนะฮะเจ้าของร้านก็คือ
นางประจิตชูโตชนะหรือว่าป้ากิมอายุห้าสิบสองปี
เป็นคนคิดค้นสูตรไก่ย่างร้านนี้เข้ามาเองเลยนะคะคุณค่ะ

เพราะว่าคุณป้าเจ้าของร้านป้ากิมเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าเกิดมาซื้อทีเยอะเนี่ยเขาปิ้งขายให้ไม่ทันหรอก
ลูกค้าเยอะมากจริงอย่างที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมเยอะจริงนะคุณ

ใช่คือป้ากิมเขายังบอกอีกด้วยว่าเคล็ดลับความอร่อยที่มันแตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือ
เครื่องปรุงที่ใช้หมักไก่เนี่ยค่ะเหลืองแบบนี้ใช้ขมิ้นค่ะ
แล้วก็น้ำจิ้มที่ดิฉันบอกนี่แหละนะคะแล้วก็มีน้ำมันหอยเครื่องปรุงอื่นอีกมากมาย
ทั้งหมดเป็นสูตรเด็ดที่คิดค้นขึ้นมาเองโดยใช้เครื่องแกงเคี่ยว
แล้วก็ผสมส่วนผสมเฉพาะตัวอีกหลายอย่างที่สำคัญเลยก็คือต้องใช้ไก่สดค่ะ
แล้วก็ใช้บริเวณส่วนหน้าอกเท่านั้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะทำให้ไก่เนี่ยเนื้อนุ่มแล้วก็สุกทั่วถึงกันพร้อมกัน
ย่างเนี่ยมันก็จะได้สีเหลืองหอมอ่อนอร่อยแบบนี้นะคะคุณ

ใช่ค่ะก็จะทานได้แบบธรรมดาก็ได้หรือว่าจะทานแบบผสมน้ำจิ้มตามสูตรของร้านก็ได้นะคะ
การทำขายแต่ละครั้งค่ะจะใช้ไก่ตั้งแต่สิบกิโลกรัมจนถึงห้าสิบกิโลกรัม
แล้วแต่ไปว่าจะเป็นงานใหญ่หรือว่างานเล็ก
ปัจจุบันนะคะทำขายจนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้
คือเมื่อก่อนคุณป้าบอกว่าไม่มีอะไรเลย
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้มีบ้านมีรถส่งลูกเรียนจบระดับปริญญาตรีมาแล้วนะคะ
เพราะขายไก่ย่างนี่ถูก ต้องคือก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนมาขอซื้อสูตรนี้ด้วย
บอกว่าขอซื้อสูตรไก่ย่างในราคาสองแสนบาท
คุณป้าบอกไม่ขายเอาสามแสนก็ได้
ล้อเล่น เท่าไหร่ก็ไม่ขาย
เพราะว่ามันเป็นสูตรเด็ดเฉพาะคุณป้าบอกว่าถ้าขายไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวสูตรมันผิดเพี้ยนทำให้อร่อยก็จะเสียชื่อ

เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมถึงชื่อไก่ย่างถอดเสื้อมันมีที่มาที่

ก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาสามีของคุณป้าเนี่ยเขาย่างไก่
อากาศมันร้อนนะเนาะย่างไก่ไปก็เลยถอดเสื้อ

ไก่ย่างถอดเสื้อมีที่มาเพราะคนย่างเนี่ยถอดเสื้อเพราะมันร้อน

ก็ลูกค้าเขาเลยเรียกติดปากกันมาว่าเป็นไก่ย่างที่ถอดเสื้อนั่นแหละ

ผมนึกเพิ่มไปอีกนะว่าถ้าเกิดว่าร้อนหนักเนี่ยไม่ถอดกางเกงย่างเลยเหรอครับ

คุณจะรู้เองว่าต้องถอดไหม

เออถ้าถอดแล้วอาจจะไม่ได้ขายดีแบบเขาก็ได้ไง
นี่แหละค่ะก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งอาชีพที่ถ้าใครมีความตั้งใจทำอะไรเนี่ยมันก็จะประสบความสำเร็จทุกอย่างแหละนะ
คนที่ไม่มีอะไรเลยก่อร่างสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้ด้วยการขายไก่ย่างไก่ปิ้งทั่วไปเนี่ย
จนทุกวันนี้นะคะโอ้โหมีทุกอย่าง

โอ้โหคือตั้งใจทำล่ะมันต้องสำเร็จแน่นะ
ใช่นะคะใส่ใจด้วยนะคะขายของขายอาหารเนี่ยสำคัญมากคือการใส่ใจความสดสะอาดความใหม่